นะฮะถ่ายรูปหมู่ไปที่ละลึกหน่อยพวกเราถ่ายรูปหมู่หน่อย
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ถ่ายภาพในงานบุญทอดพระป่าสามัคคี
เพื่อหาเงินสร้างวัดวังหินงานนะฮะวันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
จะเห็นว่ามีมือปริศนาข้างหนึ่งสวมถุงมือซะด้วยนะฮะ
อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่หรือไงสวมถุงมือเนี่ย
โผล่ขึ้นมาที่ไหล่ข้างพี่อสมคนนี้ทั้งที่มือพี่เขาอยู่ตรงนี้ฮะ
เอานะสิเห็นแบบนี้ทำยังไงล่ะฮะคนลุกสิครับ
ทีมข่าวไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านนะฮะเจ้าของรูปนี้
ท่านก็บอกว่าใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรท่านผู้ใหญ่
วีโว่ท่านผู้ใหญ่บอกยี่ห้อด้วยวีโว่นะฮะถ่ายเสร็จปั๊บส่งต่อในกลุ่มไลน์อสม.
ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อผมมันโลเทค ผมมันโลเทคผมตัดต่อไม่เป็น
แต่หลังจากนี้นะฮะพอภาพถูกส่งต่อไปในโลกออนไลน์ปั๊บนะครับ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากบางคนว่าเอาล่ะถ้าให้สบายใจไปทำบุญกันเถอะทั้งกลุ่มเลย
แม้ว่าจะเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายพิสูจน์ไม่ได้แต่ก็ไปทำบุญเถอะอุทิศส่วนกุศลเถอะ
ให้กับวิญญาณที่ล่วงลับจะได้สบายใจ
โอ้โห ปุ้ยมือใครอยู่ที่ โอ้ยหลอนเลยนะ